นายกรัฐมนตรีก็ขอให้ระมัดระวังข้อห้ามนะครับ
ในการแสดงความเห็นตามพระราชบัญญัติประชามติ
เพราะว่าอาจจะเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายอื่นได้
ขณะที่นายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้ง
ก็เปิดเผยนะครับว่าพบกลุ่มการเมืองรณรงค์ขายเสื้อ
เข้าข่ายความผิดมีถูกโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปี
หรือว่าอาจจะถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งด้วยนะครับ
นายสมชัยระบุว่าได้รับการรายงานว่ามีเพจของกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่ม
ประกาศจำหน่ายเสื้อตัวละ สามร้อย บาทในลักษณะรณรงค์
เพื่อนำไปสู่การปลุกระดมทางการเมือง
ให้เกิดการออกเสียงประชามติให้เป็นไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง
ซึ่งอาจขัดกับประกาศกรกตในเรื่องของหลักเกณฑ์และวิธีการแสดงความคิดเห็น
ในการออกเสียงประชามติและความผิด
พระราชบัญญัติว่าด้วยการออกเสียงประชามติร่างรัฐมนูล
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา หกสิบเอ็ด วงเล็บ หนึ่ง
ซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาท
ทางนี้สารอาจจะสั่งให้เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งมีกำหนดไม่เกิน ห้า ปีด้วย
ขณะที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรียอมรับนะครับว่าการตีความข้อห้าม
ในช่วงการทำประชามติกรกตก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ชัดเจน
ออกระเบียบกว้างไว้ก่อนเมื่อเรื่องไปถึงศาลผลออกมา
อาจจะตรงข้ามกับสิ่งที่กกตบอกไว้ ดังนั้นสิ่งไหนที่ไม่แน่ใจก็ไม่ควรทำ
เกือบทุกเรื่องในสังคมมันก็จะมี กระจัดกระจายที่ก็ผิดที่เขาพูดกัน
บอกว่ากระทำผิดกรรมเดียวละเมิดกฎหมายหลายบท กรรมเดียวคือทำ
ทีเดียวแต่ผิดหลายอย่างหรือหลายฐานความผิดเนี่ยให้ระวัง
ว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเป็นความผิดตามประ
กาศหรือคำสั่งคสช ซึ่งบางฉบับก็สั่งไว้ตั้ง
แต่เมื่อเขามายึดอำนาจใหม่ๆด้วยซ้ำไป หรือบางอย่างก็อาจ
จะเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ หรือบางอย่างก็อาจจะเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา
ธรรมดาก็ให้ระวังในส่วนเหล่านี้ไว้ด้วย นายมีชัยฤชุพันธ์ประธาน
กรรมการร่างรัฐธรรมนูญหรือว่ากรทไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้องค์กรระหว่าง
ประเทศเข้ามาสังเกตการณ์ในวันออกเสียงประชามติเพราะ
เห็นว่าเป็นเรื่องภายในประเทศที่สามารถจัดการได้ ขณะเดียวกัน
ก็ได้ยืนยันความพร้อมในการลงพื้นที่ชี้แจงร่างรัฐธรรมนูญให้กับประชาชน
ทั่วประเทศแล้วเชื่อว่าจะส่งผลดีให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์มาก
ขึ้น ล่าสุดกรทได้แบ่งกลุ่มจังหวัดให้กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ผิดชอบในการลงพื้นที่ชี้แจงต่อประชาชนออกเป็น เก้า กลุ่มจังหวัด และจะมี
การอบรมวิทยากรทั้งหมดในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า พฤษภาคมนี้ครับ